อะไรครับ พี่พี่อย่าเอา

ไป ไอตัวเล็ก นะฮะ คุณแบม ไปแช็คนะครับ ตัวผู้

ตัวเมียนะ ไม่ปล่อยให้เขาไม่ปล่อย
ไปเช็คก่อน บอกไปเช็ค สามเจ็ดครับห้าทับ ทำอะไร
ระวังหลุดนะ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่นั้นท้องสีจับสีเหลือง
เนี่ยผมตีไล่ ได้รับแจ้ง

ไม่เอาครับรองข้าวไป
ของข้าวต้องไปดู ได้ได้เลยอย่าต้องพูด คุณแม่

เป็นตัวผู้ตัวเมียเบน
มียตัวเมีย โอ้ ช้างแกก็ไล่จับมือเปล่า

เลยอะ

ก่อนแม่

ลฟี่ถ่ายคู่ทุกคู่กับกูมากครับไป
สามเมตรสี่สิบครับ สามเมตร

ไปเข้าบ้านได้นะครับ หัวมันครับ ลูกมัน

ปลาดูร้อนนะครับ ปลาร้อน.

ช่วยช่วยจับหัวหน่อย ช่วยช่วยจับใจ

จับตำรวจ

เออนั่นแหละ คนคน

ก็หัวเจ็บไปได้เลยวะ นี่ไงงูออกมา รู้ตัวไปเจ็บเลยจะเข้าไปเอาเลย ไปใกล้ตา